ไปดูข่าวกรณีของบิ๊กโจ๊กนะฮะ ทลายแก๊งอุ้มบุญให้คนจีนย่านสีลม
คุณผู้ชมครับหลังขยายผลจากงานอุ้มเรียกค่าไถ่นะฮะ
คือจากกรณีที่เกิดเหตุนะครับมีกลุ่มคนเป็นคนร้ายชาวจีน
อุ้มเหยื่อนะฮะเป็นชาวจีนสองรายเพื่อเรียกค่าไถ่เป็นเงินห้าแสนบาท
เหตุทั้งหมดนี้นะครับไปเกิดในพื้นที่สพหนองปลือนะฮะที่ชลบุรี
ต่อมาคุณผู้ชมครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเองเนี่ยนะฮะ
ก็ออกหมายจับดำเนินคดีกับชาวจีนที่ก่อเหตุทั้งหมดสี่รายด้วยนะครับ
และมีการประสานทางการจีนนะฮะเพื่อดำเนินคดีกับทางผู้ต้องหาที่ก่อเหตุ

จากการสืบสวนนะฮะก็พบว่าผู้เสียหายชาวจีนที่ถูกจับเรียกค่าไถ่
เป็นบุคคลที่ลักลอบเดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็มีการใช้บัตรประจำตัวคนไทยไม่มีสัญชาตินะฮะ
เขาบอกไม่มีสัญชาติไทยนะแล้วก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับการอุ้มบุญด้วย
ล่าสุดนะฮะเรื่องนี้ทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานครับ
ได้สั่งการนะฮะให้ทางเจ้าหน้าที่เร่งสืบสวนขยายผลดำเนินคดีกับบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการอุ้มบุญ
โดยเมื่อวันที่สี่เมษายนครับได้นำหมายค้นนะฮะ
เข้าไปตรวจค้นบริเวณบ้านเลขที่ สี่เก้าหนึ่งทับสิบสาม นะฮะถนนสีลมนะครับเขตบางรักกทม
ลักษณะตรงจุดนั้นเนี่ยนะฮะเป็นอาคารห้าชั้นครับ
ภายในบ้านนั้นนะฮะไปพบบุคคลสัญชาติเมียนมาสามราย
สัญชาติจีนแล้วก็ไต้หวันอีกสี่รายครับ
โดยภายในก็มีลักษณะแบ่งเป็นซอยย่อยนะฮะเป็นห้องจำนวนมาก
เชื่อว่าเป็นสถานที่ที่เตรียมเอาไว้สำหรับหญิงไทยนะครับ
ที่จะทำหน้าที่อุ้มบุญให้กับลูกค้าชาวจีน
ซึ่งจะพักอาศัยอยู่ในช่วงตั้งท้องจนกระทั่งคลอดบุตร

เบื้องต้นนะครับได้มีการดำเนินคดีกับทางบุคคลต่างด้าวทั้งหมดเจ็ดรายครับ

และยังมีการจับกลุ่มตัวผู้ดูแลชาวไทยอีกหนึ่งราย
ในฐานความผิดเกี่ยวกับการให้ที่พักพิงบุคคลต่างด้าว

ทางเจ้าหน้าที่ก็สืบสวนได้นะครับ
มีการตรวจค้น สืบเนื่องมาจากการขยายผลกรณีที่ชาวจีนนั้นถูกอุ้มเรียกค่าไถ่ในพื้นที่สพหนองปลือ

แล้วที่จริงแล้วเราเคยติดตามข่าวที่

แล้วมีคนท้องหลายคนอยู่ด้วยกันถูกต้องไหมฮะ
อันนี้ก็เรียกว่าบิ๊กโจ๊ก แถลง ลงมาดูแลเองเลย ลงมาดู
ช่วงนี้มีกรณีกันแบบเยอะมากทีเดียวอะนะคะ